ทุกผู้ชมครับมาดูมาตรการเรื่องการแก้ไขปัญหา
ราคาสินค้าแพงปัญหาปากท้องของประชาชนในช่วงเวลานี้หน่อย
วันนี้รัฐบาลออกมาสิบมาตรการนะฮะ
ตลาดหนองไผ่ตะบนศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยทราบหรือยังน่าจะทราบแล้วล่ะ
มะนาวตอนนี้แพงขึ้นนะครับเดี๋ยวพริกเนี่ยเมษานี้แม่ค้าบอกว่าน่าจะแพงตามตามกันมา
เพราะเข้าหน้าแรงมะนาวเนี่ยทราบข่าวเรื่องราคาแพงมาก่อนหน้านี้วันนี้ราคาก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ
มะนาวเบอร์สี่นะฮะที่ตลาดหนองไผ่ตะมนศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทแนวโน้มอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนี่คุณพี่แม่ค้านี่ขายผักที่ตลาดบ้านหนองไผ่
บอกว่าตอนนี้เนี่ยเอามาจัดใส่ถุงสามลูกสิบบาท เบอร์สี่นะ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เคยขายสี่ลูกสิบบาทนะครับพริกแดงจินดาราคายังปกติกิโลกรัมละห้า
พริกขี้หนูสวนกิโลกรัมละเจ็ดสิบแต่คาดว่าพริกเนี่ยเดี๋ยวเมษายนนี้ราคาน่าจะขึ้น
เพราะหน้าแรงผักหลายชนิดน่าจะปรับราคาขึ้นเพราะว่าผลผลิตมันน้อยผลผลิตไม่ดี
มาชั่งโลนึงว่าได้เท่าไหร่ มันจะออกได้กำไรหรืออะไรค่อยมาหักออก
ก็มาแพ็คสามลูกสิบบาทค่ะ ไม่ได ขายเยอะกว่านี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
เลย ทุนก็ไม่ได้ก็ แต่ก่อนแพ็คห้าห้าลูก แต่นี้ไม่ได้ สี่ลูกก็ไม่ได้เลย ไม่บ่นเขาก็แม่โอเคนะ จ้ะเขา อื ม เออ ลูกค้าบ่นไหมแม่ เขาเข้าใจ
อ้าวมะนาวกับพริกแถวบ้านท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำมันเบนซินจะขึ้นอีกแล้ว ค่ะ
ของน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยราคาพลังงานเนี่ยก็สืบเนื่องจากความขัดแย้ง
ระดมความคิดเห็นกันมาแล้ววันนี้ที่ประชุมคอรมอออกมาสิบมาตรการ
เพื่อช่วยลดภาระแบ่งเบาค่าครองชีพให้กับประชาชน
จะเริ่มใช้พฤษภาคมถึงกรกฎาคมนี้นี่นะฮะ
พฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะตอนนี้เคาะออกมาก่อนนะครับ
อย่างเช่นเพิ่มเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จากสี่สิบห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะ
แล้วก็มีเรื่องของค่าไฟนะครับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
จะลดค่าไฟให้ยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล สามสิบ บาทต่อลิตรไปถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
มาตรการไหนเผื่อจะเริ่มได้ก่อนเดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกทีก็แล้วกัน
ความจริงเริ่มเลยก็ดีนะถ้าทันนะ นะคะ